สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ ไปกับตลอดข่าวนะคะ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทย
เมื่อสักครู่นี้เหมือนเต้นเกอร์เลย
รอเพลงอยู่ว่าเพลงจะขึ้นให้เราไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้ค่อยขึ้น
เต้นย้อนหลัง
ถูกต้องชนใดไม่มีดนตรีการ
ในสันดารเป็นคนชอบกลนัก
มีดนตรีในหัวใจ เจ้ากฎเจ้ากร เอาล่ะคุณผู้ชมในช่วงแรกๆแบบนี้
ไม่เกี่ยวอะไรกับดนตรีเดี๋ยวจะพาไปดูของกินเกี่ยวยังไง
เต้นให้หิวไง ต้องเต้นให้หิวก่อน
พอแล้วไม่ต้องเต้นก็หิวเชื่อเลยว่าคุณผู้ชมต้องหิวแน
ในช่วงบ่ายแก่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยข้าวต้มอาม่า

ต้องไปกินกันหน่อยครับที่จังหวัดตรังเขาบอกว่าที่นั่นทั้งอร่อยแถมถูกอีกต่างหากนะครับ

โต้รุ่งกันหน่อย
เอาล่ะที่เห็นเรียงรายอยู่นี่เพียบเลยนะครับ
หารนี่คะ กับข้าวไว้ทานกับข้าวต้มไงครับ
เป็นร้านข้าวต้มที่ชื่อว่าร้านข้าวต้มอาม่านะครับตั้งอยู่บนถนนจริงจิตตำบลทับเที่ยงในเขตเทศบาลนครตรังครับ
เจ้าของร้านก็คือคุณป้าอรสาดิหลกคุณานันนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปี
เขาบอกว่าเปิดขายมานานกว่าหนึ่งปีแล้วครับขายดีมากนะ
จนกลายเป็นร้านโปรดร้านประจำของลูกค้าหลายคน
เพราะว่าขายข้าวต้มข้าวสวยในราคาเพียงถ้วยละห้าบาทเท่านั้นครับ
ถูกมากเลยนะครับ
แล้วก็กับข้าวเขาก็บอกว่าไม่แพงนะครับราคาจานละห้าถึงสิบบาท
ขณะที่อาหารประเภทผัดผักและประเภทยำเนี่ยจะขายในราคา ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้น
ซึ่งถือว่าถูกมากในยุคนี้เมื่อเปรียบเทียบกับร้านอื่นในจังหวัดตรัง
แถมดูหน้าตากับข้าวของเขา น่าทานไหมล่ะ เอ อ น่าอร่อยนะ เออ โอ้ไข่ เค็ม
ใครที่ชอบไข่เค็มทานกับข้าวต้มซดไปซวบ
สวบ ปลาเค็มปลาเค็ม
ปลาเค็มด้วยคุณชอบปลาเค็มไหม?

ใครก็ชอบโดยเฉพาะซัดกับข้าวต้มนี่อร้อยนะครับ

ขายไปขายมาครับเขาบอกว่ากำไรเนี่ยนะ
คุณป้าอรสาบอกว่าขายได้ประมาณวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท

เธอก็อยากให้ลูกค้าได้ทานอาหารได้อิ่มนอนหลับแถมประหยัด
ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงราชการที่เก้า
ตัวคุณป้าเองนะครับก็ได้ยึดเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตมาโดยตลอด

แค่ทำแล้วมีความสุขได้ช่วยเหลือผู้อื่นก็เพียงพอแล้วแหละครับ
เพราะว่าถ้าขายแพงช่วงนี้เศรษฐกิจมันแบบนี้ค่ะ
เศรษฐกิจมันตกต่ำขายถูกดีกว่า แต่ว่าเราก็แบบได้ช่วยเหลือคนด้วย
แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไหนอะคะ
ลูกค้าส่วนมากจะมาเป็นครอบครัวค่ะ
แล้วก็บางคนก็มาแบบ ชักชวนเพื่อนกันมา
ส่วนลูกค้าเขาบอกว่าโอ้โหร้านนี้อร่อยแถมถูกนะครับ

รสชาติก็ยอดเยี่ยมแถมสบายกระเป๋า
กินกันสองคนเนี่ยราคาอาหารรวมแล้วนะครับ

สำหรับผู้ที่สนใจก็แวะเวียนไปอุดหนุนข้าวต้ม
ราคาแสนถูกของคุณป้าอรสาได้
เปิดตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นไปจนถึงสามทุ่ม

แล้วก็มีเมนูอาหารให้เลือกกว่า สามสิบ รายการนะครับ
โอ้โหเห็นแล้วก็หิวนะ

เดี๋ยวสี่โมงค่อยไปได้เลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าอยากหาอะไรรองท้องเนี่ยเดี๋ยวพาไปรองท้องด้วยน้ำเต้าหู้ดีไหม
น้ำเต้าหู้นี่เป็นอะไรที่มีประโยชน์กินแล้วอิ่มสบายท้องด้วยนะคะ
แต่ว่าร้านน้ำเต้าหู้ที่จะพาไปทานร้านนี้เนี่ยไม่ใช่น้ำเต้าหู้ธรรมดา
เขาบอกว่าเป็นสูตรเด็ดเฉพาะร้านนี้ร้านเดียวในจังหวัดขอนแก่น
เป็นน้ำเต้าหู้ไข่ลวกค่ะ
เป็นสูตรโบราณที่ขายมานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้วด้วย

ก็ยังคงขายดีเหมือนเดิม
เต้าหู้เพื่อสุขภาพที่ชาวขอนแก่นเลือกรับประทานกันในตอนเช้า
ก่อนไปทำงานแล้วก็ได้รับความนิยมนะคะ
ต้องนึกถึงร้านน้ำเต้าหู้เฮียเข่งเลย
ภายในตลาดสดเทศบาลหนึ่งอำเภอเมืองขอนแก่น
ขายดิบขายดีอยู่คู่เมืองขอนแก่นมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ
นางละออตรึงจิตพิษดลอายุหกสิบเจ็ดปี
เจ้าของร้านน้ำเต้าหู้เฮียเข่งเขาบอกว่า
สืบทอดกิจการร้านขายน้ำเต้าหู้มาจากรุ่นพ่อ
ขายกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ แล้วค่ะ
เริ่มขายในราคาถุงละห้าสิบสตางค์
จนปัจจุบันราคาถุงละ หก บาทค่ะ
ไม่แพงนะใช่นี่ไงธรรมดาหกบาทนี่ค่ะ

แต่ต้องบอกเลยว่าน้ำเต้าหู้ร้านนี้นะคะ
อุดมไปด้วยโปรตีนสูตรดั้งเดิม
และตอนนี้ก็พร้อมที่จะส่งต่อกิจการให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
โดยมีสูตรพิเศษที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่ออย่างที่บอกไปก็คือ
ต้องลงมือทำเองกับมือ ถูกต้อง ใช้เครื่องโม่โบราณด้วยแบบมือหมุนเลยนะคะ
แล้วก็ต้องใช้เตาถ่านเท่านั้นในการต้มน้ำเต้าหู้
มันหอมกว่าใช่ไหม ใช่ถูกต้อง
และอีกหนึ่งสูตรเด็ดโดนใจใครหลายคนที่เชื่อว่ามีเพียงร้านเดียวในจังหวัด
คือน้ำเต้าหู้ไข่ลวกอย่างที่บอกไปเป็นที่ชื่นชอบของคนขอนแก่นมากค่ะ
แล้วก็เป็นสูตรพิเศษที่มีส่วนผสมที่ดู ไม่น่าจะเข้ากัน
แต่เข้ากันเข้ากันอย่างลงตัว
ก็คือใช้น้ำเต้าหู้แบบดั้งเดิมของร้านนี้
ผสมกับไข่ลวกที่เตรียมเอาไว้
บอกเลยว่าเมนูนี้ถูกใจผู้ใช้แรงงานเป็นอย่างมากจ้า
น้ำเต้าหู้ไข่ลวกนี่มันขายมาดึกดำบันมากเลยนะ
มาแล้วขายใส่น้ำเต้าหู้เนี่ยน้ำเต้าหู้ใส่ไข่
มันก็กินสมัยก่อนนี้สำล้อเยอะเนอะสำล้อเยอะก็กินสำล้อ
ถ้วยหนึ่งแค่บาทบาทเดียวเองน้ำเต้าหู้ใส่ไข่
เช้ามาเขาก็มากินกันอย่างนี้แหละนะสมัยก่อนนี้
มันเป็นอาชีพที่ว่า ไม่ได้ใหญ่โตอะไรแต่ว่าเราก็อยู่ได้
อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องเดือดร้อนอะไร
เหมือนเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนของพระองค์ท่านนั่นแหละของในหลวงอะ
เอาล่ะโอ้โห เราสองคนก็หิวแล้ว เชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นภาพแบบนี้ก็หิวเหมือนกัน หิว แล้ว
หลายคนส่งข้อความมาทาง่ ไลน์ทั้ง เฟซบุ๊ก บอกเห็นแล้วอยากกินเหลือเกินใช
มีแบบว่าน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกอร่อย
อันนี้ผมเห็นด้วยน่าจะเข้ากันกับปลาท่องโก
ส่วนบางคนก็ไลน์มาถามว่าน้องใบตองเนี่ยหายติ๊งต้องหรือยัง
ผมตอบแทนเลยก็ได้ ยังครับ หายแล้ว
หายแล้ววันนี้หายแล้ว เอามาดูร้านนี้กันต่อนะคะ
เขาบอกว่าร้านนี้ในแต่ละวันจะขายได้ประมาณหกสิบห้ากิโลกรัม
ก็คือขายทั้งช่วงเช้าช่วงเย็น ยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นภาพ
อยู่ที่ประมาณหกร้อยถึงแปดร้อยถุง
โหเนี่ยถ้าบอกเป็นถุงเห็นภาพเลยเยอะขนาด
มากนะหกร้อยถึงแปดร้อยถุงต่อวันนะคะ
แต่ละวันนะคะก็คือจะขายได้อย่างที่บอกนี่แหละ
แต่ต้องบอกเลยว่าร้านนี้ขายดิบขายดีขายหมดเร็วด้วยนะ
ใครอยากจะซดสักถ้วยบำรุงกำลังทดแทนพลังงานที่สูญเสียไป
ก็ไปเจอกันได้ที่ขอนแก่นนะจ๊ะ

มีน้ำเต้าหู้กับไข่ลวกที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว
แล้วก็น่าอร่อยคือทานแค่นี้ตอนเช้าอะมันอยู่ท้อง

ถ้าลองทำเองเนี่ยอาจจะไม่ได้อะ

ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ร้านนี้มีสูตรเด็ดอะไรยังไงก็ต้องไปลองกันนะคะ

ส่งมาบอกกันได้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกัน
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักความหิวกันสักครู่
ช่วงหน้ามีอีกหลายเรื่องราวโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่

มันยอดมากค่ะ ในช่วงหน้าครับ
เคยลองหรือยังเมนูใหม่ข้าวหลามหมูปิ้ง